รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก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
เอาละครับ หกสิบ นาทีอย่างนี้นะครับคือช่วงเวลาของความอัศจรรย์นะครับ

มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

ไกลถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
คราวที่แล้วเนี่ยเราไปที่วัดเจดีนะครับ
ไปขอพรจากตะไข่หรือว่าเบาไข่นะฮะ

เรายังได้กลับมาบูชากันอยู่เลย

แต่ที่จริงแล้วนครศรีธรรมราช
เราเพิ่งรู้ว่ามีอีกที่ที่คุณควรจะไปกันจริง
เขาบอกว่าวัดนี้ถ้าใครมีโอกาสไปบูชา

ถ้าใครมีโอกาสไปสร้างไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารที่วัดนี้นะคุณนะ

คุณจะได้แต่พรกลับมา

ชีวิตคุณจะปลอดภัยจากอุบัติเหตุ
เพราะคนในพื้นที่แถวนั้นนะคุณ
รอดตายมาอย่างปฏิหารหลายต่อหลายคน

กับเรื่องราวของพลานบุญหนุนทรัพย์กันนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติใครติดตามเรื่องพระสุทนมโนราใช่ไหมฮะ

เราก็คิดว่าอยู่แต่ในเรื่องเล่า

แต่พานบุญเป็นที่เคารพนับถือ
ของชาวนครศรีธรรมราชกันมากเลยฮะ
แล้วก็เชื่อกันว่าหนึ่งขอเรื่องความปลอดภัย

แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกวิธีแก้ง่าย

เรายังอยู่กันที่นครศรีธรรมราชเราไปทำความรู้จักกับพรานบุญที่วัดยางใหญ่กันเลยฮะ

คุณผู้ชมครับ ตามมูตัวพ่อและมูตัวแม่ ข้ามน้ำข้ามทะเลไปมูกันที่วัดยางใหญ่
อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชกันเลยครับ
พอมาถึงวัดยางใหญ่ เหล่าชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่
ว่าสองพิธีกรขาหมู่บุกมาถึงถิ่นก็ออกมาต้อนรับขับสู้กันเต็มที่เลยครับ
ก่อนที่จะทำความรู้จักกับเรื่องราวของพรานบุญนั้น
สองพิธีกรก็ขอเข้ามาจุดธูปกราบไหว้บูชารูปปั้นพรานบุญเพื่อขออนุญาตถ่ายทำ
ก่อนที่จะไปพูดคุยกับท่านเจ้าอาวาส
เพื่อสอบถามที่มาที่ไปของศาลพรานบุญแห่งนี้ครับ
เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับเรานั่งอยู่กับท่านเจ้าอาวาสนะ
วัดยางใหญ่นะครับนามัศกาลครับ

ต้องขออนุญาตเรียกว่าหลวงพี่สตางค์

ประมาณเจ็ดปีครับเป็นเจ้าวาด เจ็ด
ปีนะฮะตอนมาอยู่นี่มีสารแห่งนี้หรือยัง

ยังไม่มีสารแห่งนี้ หลวงพี่เป็นคนสร้างเหรอ สร้างครับ

ทำไมถึงคิดที่จะสร้างศาลนะฮะพานบุญขึ้นมา
เกิดจากการที่ว่าด้วยเหตุของ บรรพบุรุษ
ก็มีความเชื่อมีความเคารพนับถือ
แล้วก็มีช่างมาสร้างอุโบสถในขณะนั้น
แล้วก็เกิดนิมิตฝันเห็นเป็นตะแก
ลักษณะของคนแก่มีหน้าสีแดง
ก็ เล่าให้ฟังแล้วก็บอกว่า
น่าจะเป็นลักษณะของตาพรานบุญ
คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้ที่มีเชื้อสายในทางด้านมโนรา
เขาเชื่อเคารพนับถือกัน
ก็เลยบอกให้ช่างปั้นขึ้นมา
จากที่ว่าเดิมเคยเห็นแต่เพียงแค่ว่าหน้ากาก
จนกระทั่งว่า ให้ ให้ช่างให้ช่างเป็นคนปั้นตามนิมิตฝัน พอฝัน
ก็เป็นรูปลักษณะของบุคคลขึ้นมา

ถูกไหมฮะก็คือพรานบุญที่นี่ก็เลยมีใบหน้าที่เป็นสีแดงอย่างนี้ถูกไหมครับ

สองสามีภรรยาชาวลาวที่ฝันเห็นพรานบุญ
และได้นำความฝันนั้นมาบอกกล่าวให้กับเจ้าอาวาสฟัง
ท่านเจ้าอาวาสจึงได้อนุญาตให้ปั้นรูปพรานบุญขึ้นมา
และหลังจากปั้นเสร็จสองสามีภรรยาก็เดินทางกลับภูมิลำเนาตัวเองครับ
แล้วตอนสร้างนี้มีการกำหนดพิธีมีการลงวิชาหรืออะไรยังไงที่นี่บ้างไหมฮะมีใคร มา ไม่ ไม่ไม่
ไม่ได้นั้นอะไรครับเพียงแค่ว่าจุดธูปบอกแล้วก็ให้ช่างปั้น
แล้วก็ดูในแต่ละวันปั้น เพราะว่าตอนกลางวันช่างจะทำอุโบสถ
พอเวลาเย็นช่างก็จะตั้งหมากพลูจุดธูปเทียนแล้วก็ออกชื่อแล้วก็ปั้น
แต่ที่แน่ๆนะฮะเราจะเห็นได้เลยว่ามีผ้าขาวม้าเนี่ยนะครับมาผูกไว้เยอะแยะมากมายเลยนะ ครับผม
แสดงว่าหลังจากที่ตั้งแล้วเนี่ยก็มีคนเข้ามาขอ ในสิ่ง ที่เขา ก็ครับผม จาก
จากเมื่อก่อนจะมีศาลาอีกหลังหนึ่งแล้วก็ มีคนก็บนบานศาลกล่าวบ้างแล้วก็แล้วก็แบบรับไหว้
จากนั้นก็ย้ายจากศาลาหลังเก่าที่รื้อไปแล้วไปไว้ศาลาหอพระ
ซึ่งถ้าดูตามความเหมาะสมก็คือไม่เหมาะสมตรงที่ว่า เวลาแก้บนเขาจะตั้งเหล้า
จะเห็นได้ว่าจะมีเหล้าขาวของ แก้บน อ๋ออ๋ออ๋อนี่นี่นี่
ก็เลยดูว่าไม่เหมาะสม ก็เลยเลือกสถานที่หน้าวัดว่าเป็นสถานที่ตั้งศาลา
จากเมื่อก่อนก็เป็นศาลา เล็กๆแล้วก็มีหลังคามุงจาก
จากนั้นก็ต่อเพิ่มขึ้นมาคือตั้งแต่แรกทำไม่มีค่าใช้จ่าย

เหรอ ไม่ได้มีเงินต้องจ่ายเงินจ่ายทองเลยครับ ครับผม
ครับคือแต่ละคนจะมาช่วยกัน แล้วก็ ช่วยออกตังค์บ้างช่วยออกแรงบ้าง อ๋อ นี่
แสดงว่านี่คือเป็นแบบว่าชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน

ทุกคนคนละเล็กคนละน้อยคนละไม้คนละมือ

ไม่ว่าตั้งแต่ปั้นองค์พานบุญ ทุกองค์เลยเนี่ยฮะองค์นั้น ครับผม

องค์นั้นรอที่โคราชครับตอนที่ปั้นช่างก็ไม่เคยเห็นหน้า
แต่ก็บอกบอกลักษณะไปอย่างนั้นครับ

ครับให้เขาปั้นเป็นรูปหุ่นขี้ผึ้ง
จากนั้นก็ได้เดินทางจากนคร

ก็ไปถึงที่นู่นเขาก็นัดชาวบ้านจำนวนมาก
ทั้งๆที่ว่าไม่ได้รู้อะไรกันก่อนเลย
พอตอนเย็นในเวลาทำการรอก็
ที่ว่าแต่ละคนที่มีชนวนโลหะมีของเก่าเขาก็เอามาร่วม ผสมอ๋อเหร
อยู่ดีชาวบ้านจากไหนไม่รู้ มากันเยอะแยะเลยครับ
ครับผม มาร่วมกันหล่อเป็นองค์นี้เกิดขึ้นมา

เหมือนกับองค์นี้องค์ ปูนี่เป็นสองผัวเมียชาวลาวปั้นครับ
ครับผม ปั้นทุกอย่างจากความฝันทั้งหมด

ส่วนใหญ่ชาวบ้านที่นี่เขาจะเรียกว่าตาพรานหนุนทรัพย์

ก็คือเขาก็ขอได้ไว้รับลักษณะอย่างนั้นครับ
คือแต่ละคนเขาก็มาขอบนบานสารกล่าวอย่างนู้นอย่างนี้

ก็มีเรื่องโชคลาภบ้าง
หรือว่าบางครั้งก็ให้หน้าที่การงานอะไรแบบนั้น

ชาวบ้านที่นี่บางคนเขาบอกรอดชีวิต
ชีวิตทั้งๆที่เกิดอุบัติเหตุนะฮะ แปลกอยู่ที่ว่าคนที่ไหว้พรานบุญ คนที่ทำความสะอาดพรานบุญ รอด ครับผม รอด อันนี้ประสบการณ์ตรง

เจอกันแบบชัดเลยตรงนี้เลย
นี่เมื่อกี้ทำไมเอาเงินแบงค์พันไปให้เขาครับ

จะได้บ่อยอธิษฐานบอกว่าลูกจะขอนั้นกลับ
ไปบ้านก็ขวัญให้สองพัน

ท่านสตางค์นั้นเอา เส้นไหว้ตาปลานนั้น

คือที่ว่าเรียกว่านับถือกันมากคนที่นี่ มาก

ชอบมาดูที่นี่ ฮะคุณยายนะฮะ เจ้ามาบน
ชอบไหม ชอบแต่ไม่เคยบน ไม่เคยบน นับถือไหมฮะ เป็นอะไรฮะเนี่ย รถคว่ำกี่ นับถือ รถคว่ำ
ตลบเนี่ย นับไม่ถูกล้านลบไม่ใช่รู้ถึงไหน
ตายไหม ตายสองแต่แต่ป้ารอดมายายรอดมา ตายตรง รถนัวคนนู้นคนนึงก็รถ ไหนคนไหนรอดมาอีกคนหนึ่งอ๋อนี่ก็ รอดนี่ก็ รอดมา เป็นเพราะว่ามาไหว้
พรานบุญด้วยไหม อ๋อมาไหว้พรานบุญอ๋อเป็นเพราะว่ามาไหว้พานบุญ
เหตุการณ์อุบัติเหตุรถคว่ำเมื่อสองเดือนก่อน

ส่วนผู้ที่รอดชีวิตต่างเชื่อกันว่าเป็นเพราะปาฏิหาริย์ของพรานบุญครับ
พี่เป็นคนทำความสะอาดที่ศาลนี้เหรอฮะ

แล้วก็บังเอิญว่าไปเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้นครับ

จำไม่ได้แต่ว่ามีคนเสียชีวิต

เป็นสามีของพี่สามีของพี่เสียชีวิต

คิดว่าที่รอดมาเป็นเพราะว่าเราเนี่ยมาทำความสะอาดหรือว่าดูแลพานบุญหรือเปล่า
ส่วนหนึ่ง น่าจะเป็น น่าจะเป็นความเชื่อแบบนั้น นะครับ ก็เป็นจ้า ส่วนหนึ่ง จ้า
นี่ยังเจ็บอยู่นะฮะตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างพี่อะ

ขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นเราสังเกตว่าชาวบ้านทุกคนในละแวกนี้จะนับถือพรานบุญเป็นเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านนี้ฮะ
มีใครเคยมีปฏิหารเกี่ยวกับพานบุญอีกฮะ ผมมี

ผมบนตลาดปั่นบุญเจ็ดวันก็มาให้ตรงตรงบุญเป็ดครับ

โอ้ยส่งปันให้มาทมหมื่นเป้นะครับ

มาบนพานบุญเงินหายไปให้ให้ให้พ่อพานช่วยหน่อย
อยู่ดีเนี่ยไปเปิดใต้หมอนไปเจอเงิน

ก็ไม่มีมีร้านอยู่ข้างโน้นนอนกลางกลางบ้านนั้น เออ

มันตึง เป็นเงินเรานั่นแหละ จนสองหมื่น

นี่ก็เป็นตัวอย่างความเชื่อของชาวบ้านนะครับ

จะพากราบสักการะบูชาพรานบุญ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ เรายังอยู่กับสองพิธีกรมู
พ่อและมูตัวแม่กันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกับเรื่องราวของพรานบุญหนุนทรัพย์ พรานบุญนั้นเรียกว่าเป็นที่เคารพสักการะของชาวมโนราเป็นอย่างยิ่ง ลูกหลานชาวโนราจะเรียกว่าพรานโนราเป็นตัวตลกของการแสดงมโนราเมื่อออกรำจะต้องสวมหน้ากากเรียกว่า
พราน ในการแสดงพรานบุญ
เกลือ พริกขี้หนู มีความเชื่อกันว่าท่านเป็นสุดยอดของพรานทั้งปวง

ครับนี่คณะมโนราก็อยู่ข้างด้านหลังเนี่ยนะฮะ

ชาวบ้านเยอะมากจริงผู้ที่ศรัทธาในพรานบุญ
สังเกตว่าผู้คนมาสการะบูชามากมายเลยจริง
ก็เลยงงเคยได้ยินแต่พระสุทนมโนรา
พรานบุญจริงแล้วเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นเรื่องเล่า
ท่านอยู่ในนิทานเรื่องเล่าจริงแล้วพรานบุญคือใครครับคุณลุงครับ
พรานบุญจริงๆคือเป็นพรานประจำองค์ของพระเจ้าศรีสุทน
เป็นพรานออกห้าเนื้อห้าปลา ห้าสัตว์
เพื่อจะเอาเรือมาถวายพระตาที่ตุนทุกๆเจ็ดวัน
หลังจากพลันเมื่อพลันบุญถ้าออกไปไม่ได้เนื้อจะต้องทำโทษ
ถึงแต่แล้ว ทีนี้พรานบุญนั้นจะต้องหาเหนือให้ได้ถูกถูกเจ็ดวัน
เจ็ดวันจะต้องได้มาครั้งนึงไม่ว่าจะได้เป็นเนื้ออะไรก็แล้วแต่
ถ้าหาไม่ได้นี่โดนทำโทษเลย โดนทำโทษ
อืม หมายถึงไปหาเอางี้ไปหาเนื้อสัตว์นี่แหละใช่ไหมฮะไปหาปลาหาอาหาร อ่า
สัตว์อะไรไปในป่าเนี่ยแต่มาครั้งหนึ่ง เข้าป่าไปแล้ว
พรานบุญบอกว่าขอสักสักข้อสักที่ก่อนว่าขอไปหาไม้สักครั้งหนึ่ง

พระราศีตุลบอกว่าได้ แต่ถ้าไม่ได้ครั้งนี้กลับมาก็คือ

แล้วออกไปไหมฮะให้โอกาสไหม

ออกไปหาแต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเนื้อสัตว์มา

ได้เป็นนางโนราป่ะเขาเรียกว่านางมโนรา
ได้เป็นนางมโนรามาครับ

ก็ต้องใช้บ่วงบาดหนักนะคะที่

พญานาคเอาไว้เมื่อครั้งที่พระยาครุฑ
และเชี่ยวเชี่ยวนาขึ้นไป อ่า

เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนรักกัน

มืองบาดาล ก็เหลือให้ แล้วเดี๋ยวนาคจะช่วย
คาถา ว่าถ้าหากจะลงไปในเมืองบาดาลในใจคาคาถานี้ เขียน อืม
บอกกาท่าไว้ให้เพราะว่าลงไปธรรมดาจะลงไปไม่ได้
อืม พอหลังจากเมื่อไปพบนาง
มาโนนางมโนรากันแล้วนั้น ก็ไม่สามารถ
เจ้าบ่วงในโครงได้ บ่วงธรรมดาโครงไม่ติด
อืม ก็เลยต้องใช้บ่วงบาดนางนาคาอย่าง
เดียวที่จะกรองได้ อ่า ครับ บ่วง บาทของพญานาค อย่างเดียวที่จะคล้องมโนราได้
อเจมส์แล้วก็พามาเท่าไหร่ประสาทที่สุด
แล้วยังไงต่อ ทีหลังก็ลงไปอะก็เลยเอาบ่วงบานนั่นแหละมาครองเอานางมโนรา
อืม แล้วก็พามาถวายพระตาที่

เนี่ยลักษณะเป็นยังไง คือมีปีกมีปี
ไปห้างเหมือนกันเวลาตัวไปฉันเนี่ยก็จะ นี่คือ คือ ลักษณะ

อ๋อ ครับบินได้ เป็นคน อ๋อใส่ได้ถอดได้ด้วย แต่ขานี่ก็เป็นคนนี่แหละ
อะไรเป็นคนธรรมดา นวลอ๋อโอเค

รถตายไปก็อยู่มากมีโอนทำนายทายทักว่า
นางโนราเนี่ยนางมโนรานี่แหละ
เป็นมนุษย์ที่มีปีกมีหาง

ให้ลูกสาวของตัวเองขึ้นมาเป็นมเหสีแทน อ๋อ

ก็เลยออกอุบายว่าให้เอานางเนี่ย

ไปเผาไปเผาไฟที่หน้าหน้าเมือง

วดาเจ้า แล้วก็ให้เปิดจาก

ครับ แถวละเจ็ดตับ อ๋อ อ๋ออ๋อ

สามเซล คือเรียกว่าพอรถรถรถตัวตัวไปได้ อ่าอ่า

ถวายแม่ แล้วก็
แล้วความสำคัญของพรานบุญนี่

เดินป่าเดินไพรทุกทุกสิ่งทุกอย่าง ครับ
แล้วยังไงทำไมอยู่ดีๆพรานบุญถึง
คือพรานบุญเนี่ย เมื่อก่อนนี้ก็อยู่กับพระสาธิสุทนนั่นแหละ
พออยู่มาข้างล่างเนี่ยก็เป็นตำนานของมโนราว่า
พรานบุญเนี่ยเป็นเป็นเป็นพรานที่มโนรานี่เขานับถือมาก

ครับมโนราเนี่ยก็นับถือกันมากับพรานบุญ
ก็มีชื่ออยู่ในตำนานของของมโนราเนี่ยคือ
เขาเลยนับถือมาแต่บรรพบุรุษ
แต่ทำไมคนถึงกราบไหว้บูชาชาวบ้านแถวนี้ทุกคนกลับต้องมาไหว้พานบุญกันเพราะอะไร

เพราะว่าแต่ละบุคคลแต่ละจุดแต่ละความคิดของคน
บางทีคนนี้ต้องการอยากได้นั้น
คนนี้ต้องการอยากนั้นอยากอยากได้นี่

เขาได้ ตรงเนี้ยที่เขาเขาบนเอาไว้ว่าให้เขาได้อะไรก็ได้ที่เขาต้องการ
เดี๋ยวก็บนว่าให้ได้นั่นได้นี่ได้นู่นได้อะไรก็แล้วแต่ พอเขาได้ร่วมใจปรารถนาปั๊บ อืม
ที่นี่ถือว่าเป็นสารพรานบุญใหญ่ที่สุดในนครศรีธรรมราชหรือเปล่าฮะ

ที่นี่เป็นที่แรก นี่ที่แรกเลยก่อนเพื่อนเลย
ญาตจับนี่เป็นหน้ากากพรานบุญประจำวงนี้ใช่ไหมฮะ
ซึ่งเขาบอกว่าทุกคนต่างล้วนเจอจาก เรียกว่าอิทธิฤทธิปฏิหารทุกคนละ
บางคนเกือบตายก็มีบางคนเกือบตาบอดก็มี

เอาอย่างนี้ดีกว่าทำมาจากไม้อะไรฮะเนี่ย
ไม้ขนุนครับ ไม้ขนุน ไม้ขนุนแล้วใครทำขึ้นมา
ช่างมีมีไล่ช่างที่ที่ที่ทำหน้าร้านเนี้ย ครับ

อันนี้หลายปีแล้วครับ หลายปีแล้ว ปก
ติแล้วจะต้องตั้งไว้ที่ที่หิ้ง
ก็จะต้องกราบไหว้บูชากันทำก่อนการแสดง

เขาบอกว่าถึงเวลาถ้ายังไม่ถึงเวลาก็ห้ามทำความสะอาดด้วย
ต้องต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะทำความสะอาดได้ฮะ คือปีละครั้ง

อันนี้พอตั้งไว้เป็นที่บูชาแล้ว
ไม่สามารถที่ไปเที่ยวเรือ
เอามาตั้งเป็นเพนผ่านได้

ต้องขอมาต้องขอขออนุญาตก่อนไหม ครับ ต้องต้องขออนุญาตก็แล้ว

พอผมรำลงครูอยู่ที่ ทางใต้นะ
ก็คือมีโรงโรงมโนราอยู่นั่นแหละโรงโนราอยู่ครับ
อันนี้ขออนุญาตท่านให้ท่านมาออกทีวีหน่อยนะฮะ

หน้าพรานถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก
ทุกครั้งที่ทำการแสดงมโนรา
จะต้องทำพิธีไหว้ครูก่อนทุกครั้ง

ก็มักจะมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นกับคนคนนั้นด้วยครับ
ปกติแล้วใครเป็นคนไหว้ท่านฮะ
ทุกคนที่เป็นหัวหน้าคณะเนี่ย
แล้วเมื่อเมื่อลูกน้องจะเอาไปใส่เนี่ย
ลูกน้องก็ไปยกมือไหว้ก็ขอ คือเวลา
คือหมายถึงสามารถใส่เป็นแสดงได้ด้วย
เวลาที่คุณจะต้องเล่นพระสุคนมโนรา

หมายถึงเป็นหัวคู่หัวเทวดาประจำวงด้วย
เห็นเขาบอกว่าพี่เองก็เคยเจอปฏิหารมา
เจอเคยเจอกับตัวเอง เจอยังไงบ้างครับ
ก็ปีละครั้งต้องทำความสะอาดแล้วค่ะ
สงกรานต์สงกรานต์ก็ต้องเก็บมา
เอาผ้าชุบน้ำอะไรเช็ดเช็ดถูๆให้สวยงาม

แล้ววันนั้นน่ะ แต่ไม่ใช่หน้านี้นะ

ก็ลูกตาก็ใหญ่อะโน่นนะ
แล้วใจอะใจนึกกันขี้เกียจจะยกแบบเนี้ย
เอานิ้วแหย่ลงไปในลูกตาแล้วก็ดึงขึ้นมา
คือธรรมดาต้องยกอย่างนี้ถูกไหมฮะ
แต่ว่าทางป้าไม่ป้าเอานิ้วแยงเข้าไปตาแล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ ค่ะ
พื่อความสะดวกสบายให้ รวดเร็ว มากขึ้น เพื่อความ สบาย เออเออเออ
ไปอยู่มาไม่กี่วันมันก็ปวดนิ้วสองนิ้วเนี่ย

โดยที่ว่าป้าก็ไม่ได้คิดว่าเออมันเป็นอะไรแบบเนี้ย
หายามาทาก็แล้วหายามากินก็แล้วก็ไม่หาย
หาหมอก็แล้ว หาหมอก็แล้ว
อยู่ไม่เท่าไหร่แฟนก็เป็นร่างประทับทรง เนี่ยนะ

แล้วทีนี้พอประทับทรงก็ถาม
แกบอกว่า ลูกเป็นอะไรทำไมมันปวด
นิ้วนี้ไม่ไม่หายสักที
แกก็เลยบอกว่า ไปทำอะไรกับพวกนั้นมัน

แต่ว่าป้าไปทำอะไรกับไอ้พวกนั้นมัน
ก็เลยนึกได้ว่าเออ ก็ขอ ขมา ไป จับเขา

ที่เคยเจอก็มีตอนนั้น อ่าเป็นน้องชาย
แกเป็นร่างทรงเหมือนกันแต่เป็นทรง นายพรานเหมือนกัน
แต่ชื่อคนละชื่อกันนะนู่นคือเป็นตาหลวงเป็นตายายนะ
วันนั้นนั้นแกบ้านมันเป็นสองชั้น
และแกว่างไม่มีการแสดงโนราก็ว่าง
ก็นั่งซ่อมรถรถมอเตอร์ไซค์อยู่ที่บ้านเนี่ย

มันเกิดอาการโอ๊ยเจ็บหน้าจังมันเป็นยังไงผิดปกติอย่างเงี้ย

ก็นึกว่า ไม่ได้ทำผิดอะไรนะกับตาหลวงอะไรพวกเนี้ย
กับนายนายพรานบุญอะไรเงี้ยว่าไม่เคยทำผิดอะไร
ก็สงสัย ก็สักพักได้แกก็เจ็บขึ้นมาก

ใช่ แต่ไม่ได้สำแดงฤทธิ์กับเด็ก

เหมือนมาเตือน เตือน เหมือนกับว่าทำไมไม่ดูลูกดี
ให้พ่อให้พ่อรู้ว่านี่แหละ ละเลยได้ไงว่าให้ลูกไปเล่น
พออย่างนั้นปุ๊บแกก็ตกใจทีนี้
ไปถึงก็จุดธูปจุดเทียนบูชาแล้วก็กราบ
แล้วก็ขอขมาลาโทษว่า
คือลูกผิดไปแล้วคือตัวตัวพ่อเองผิดไปแล้ว

แสดงว่าพานบุญก็ดุเหมือนกัน
คือถามว่าดุไหมถ้าเราทำผิดนี่โด

เรื่องราวปฏิหารของพรานบุญนั้น
เกิดขึ้นกับคนในคณะมโนราแทบทุกคน
โดยเฉพาะกับลูกชายเจ้าของคณะ
ผู้ซึ่งทำการแสดงเป็นบทพรานบุญ

เกิดอุบัติเหตุ ล้มรถ

เกิดเสียหลักล้มลง
ช่วงที่ว่าหลับตา มีหน้าของพรานบุญเนี่ยลอยเข้ามาเลย

รู้สึกลุกขึ้นมาปกติเหมือนเดิม

ทั้งทั้งที่หัวนี่กระแทกอย่างแรง หัวกระแทกครับผม

ผมขึ้นไปจุด ที่บ้านจะมีหิ้งบูชาอยู่

แล้วก็พอจุดจุดเทียนตั้งไว้แล้วลงไปทำภารกิจต่าง
แล้วเข้าไปนอน ลืมจุดเทียนไว้ข้างบน

มึงจุดเทียนตั้งไว้ข้างบนเทียนจะหมดแล้ว

อีกนั่นคืออีกครั้งหนึ่งที่มารุนมาเตือน แต่เห็นบอกว่ามีคน ที่เคย ลบหลู่จนถึงขั้นชีวิตเลย อันนี้จริงหรือ เปล่าฮะยังไง ฮะอะครับผมครับผม ลบหลู่ใช่ไหมฮะครับ มี ครับมี ประสบการณ์เยอะเลย คนนี้ คือเด็กคนนี้ เป็นเด็กมโนราเหมือนกันกับเคยรำมโนราเหมือน
กัน แต่ก็ คือเด็กผู้หญิงแหละครับนะไม่

พูดไรพูดแบบแบบพูดดูแคลนดูทุกข์ไรแบบเนี้ย

พูดดูแคลนว่าเอ้ยไม่มีจริงเราของวันนี้แล้วพวกเนี้ย

ทำไรทำไมจริงแน่จริงลองทำกูเลยสิ

มีการชนกันแต่ไม่ได้ชน
เขาขับรถไปชนเสาไฟฟ้าเอง

คือพูดนานไหมฮะกว่าจะถึงจะเกิดเหตุเนี่ย พูด

พูดวันนี้ปุ๊บกลับบ้านปุ๊บตายเลย
เห็นเขาบอกว่าการที่จะต้องไหว้ พรานบุญ

ครับ ขนมแดง ขนมข้าว ขนมแดงขนม

ก็ต้องมี เวลา อื ม

ครับ

มะพร้าวอ่อนมะพร้าวอ่อน

มะพร้าวอ่อนมะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อนมะพร้าวอ่อน
โอ้
มะพร้าวอ่อนมะพร้าวอ่อน

และแน่นอนครับขอบคุณคณะมโนราจำเริญสอพนมสินครับ
ขอบพระคุณมากๆฮะ ที่จบไปก็คือ
และนี่ก็คือเรื่องราวของพรานบุญหนุนทรัพย์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
หากใครผ่านไปก็ไปขอพรพรานบุญกันได้นะครับ
นอกจากจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อความศรัทธาแล้ว
พรานบุญยังถือว่าเป็นการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมการรำมโนรา
ในตอนพรานบุญจับนางมโนรา ซึ่งเป็นศิลปะการร่ายรำอันงดงาม
และทรงคุณค่าที่พวกเราควรรักษาไว้ด้วยครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้า
ใครออกใคร มูไนท์ มูให้สุดกับมูขั้นเทพ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โหเดินมายังอ่อน
แม่คุณถือมีดถือเมิดมาทำไมนี่มีดอะไร
ก็นี่คือมีดหมอของอาจารย์เฮงไพวัน
เมื่อเดือนที่แล้วสิงหาคมคนตื่นเต้นกับราหูยกราหูย้ายกันใหญ่

แล้วก็ยังมีปรากฏการณ์สุริยุปราคาแบบเต็มดวงอีก
ซึ่งก็มีผลกระทบซึ่งผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มาเดือนกันยายนที่กำลังจะถึงหกกันยายน
ดาวพระราชสบดีย้ายอีกแล้ว
พอราหูย้ายชึบสี่สิงหาหกกันยาพระฤหัสบดีย้าย
จากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลเป็นผลดีเลย
ดาวดีย้ายก็ส่งผลดีต่อราศีตุลราศีเมษและราศีอื่น
เพราะดาวดีท่านย้ายแล้ว เอาแต่ละราศีเลย
ดาวพฤหัสย้ายส่งผลกับราศีไหนมากที่สุด

ที่ผ่านมาเนี่ยดาวพฤษฎีเป็นอริกับดวงเมือง

แปลว่าอะไรก็ตามทีที่มันควรจะลงล็อกเข้าร่องเข้ารอย
มันจะผิดล็อกผิดร่องผิดรอยไม่เข้าที่มี
หาหลายอย่างมันไม่ลงตัว

ดาวพฤหัสดีซึ่งเป็นตัวแทนแห่งโชคลาภและความสำเร็จดาวแห่งคุณธรรมเนี่ย

อะไรก็ต่างที่มันมืดมันก็จะสว่างที่มันไม่ดีก็จะดี
ธุรกิจก็จะเดินหน้าการค้าการขายทุกอย่างมันจะลงตัวหมด

แปลว่าดวงเมืองเนี่ยผลตอบรับหลังจากหกกันยายนเนี่ยดีขึ้นแน่
เรามาดูราศีที่ได้รับเอฟเฟคดีก่อนเอาดีที่สุด ราศีที่ดีมากนะหนึ่ง

อะเอาเริ่มจากตุลก่อน ดาว
ยกเข้าราศีตุลวันที่หกกันยายนเนี่ยแล้วจะอยู่ไปจนถึงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีหกหกสิบเอ็ดแล้วก็ฟึบยกเข้าราศี พิจิกต่อ
จึงย้อนกลับมาอีกครั้งในเดือนเมษายน

จะบังเกิดหัศจรรย์คือทุกอย่างจะเกิดขึ้นเหมือนแบบ

ที่ทำสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายศิลธรรม

ที่ตกงานก็จะได้งานงานไม่ขยายก็จะได้ขยาย
มีเรื่องลงตัวลงล็อกมีคนช่วยเหลือเกื้อกูล

มีความสำเร็จได้เงินก้อนใหญ่

ต่อไปราศีเมษตรงกับราศีดวงเมือง
เด่นชัดเรื่องหุ้นส่วนคู่ครองคนรัก
เด่นชัดเรื่องเกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษา
ใครเรียนศึกษาที่ผ่านมามีปัญหากับวิชาที่ไม่ถนัด
ครูบาอาจารย์หรืออะไรก็ตามที

ราศีเมษในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความรัก

ส่วนการหุ้นส่วนทำหุ้นอะไรกับใครก็ดี

แต่การเงินเนี่ยตุลนะดีเพราะตัวตน

ดีเพราะตัวเองต้องหาเลยไม่ใช่ดีเพราะใคร

เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินในเรือนคู่

เงินอันเกิดจากคู่ครองหุ้นส่วน

ดีเพราะการค้าระหว่างประเทศ

ดีเพราะเลี่ยงจากต่างประเทศเข้ามา

คนที่มามีสิ่งที่เกื้อกูลเรา

ต่อไปราศีเมษผ่านไปแล้ว

ราหูทับไปแล้วเมื่อวันที่สี่สิงหาคม

มันจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่
ผมเคยบอกแล้วถ้าป่วยแก่เจ็บมีสิทธิ์ตาย

คนเกิดราศีกรกฎยังอยู่ในวัยทำงาน

ที่ผ่านมาสะสมประสบการณ์ความรู้
เรื่องราวต่างไว้ในชีวิตมากแล้วนะ

จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณะ
พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่ง

มังกรเนี่ยเด่นชัดเลยเรื่องงานมาเลย

ราหูเป็นมรณะย้อนกลับมะเร็งชะตา
พระศดีก็เป็นประในเรือนสุพะ

ราหูก็อยู่ในมุมที่ให้โทษ

พระรหัสบดีก็อยู่ในมุมที่หมดแรงอ่อนกำลัง
คนเกิดราศีมังกรที่ผ่านมาจึงมีอาการ

พระศดีดาวพฤษฎียกเข้าสู่ปุ๊บ

บริวารคนรอบตัวคึกคัก

ดาวพฤษฎีทับเรือนชะตามาหนึ่งปีแล้ว

มันจึงได้ไม่เต็มไม่เต็มหน่วยแล้วคนเกิดราศีกันบอกหมอลักษณ์ว่าจะดีไม่เห็นดีสักที
มันก็แค่ดีแล้วมันก็แบบห่อมันแบบดีแบบแบบหงอย
มันจะดีมากหลังจากหกกันยานี้พระศรีจะโคจรเข้าสู่เรือนการเงินไปหนึ่งปีเต็มโดยประมาณนะ
มีเกณฑ์รวยสถานเดียวฟันทง
อย่างนั้นเลยฮะโดดเด่นเลยส่วนที่เหลือล่ะฮะ
เพราะฉะนั้นพระราชสดียกคราวนี้เนี่ยมันจะมีดีเรื่องก็คือมีเรื่องโครงการใหม่สิ่งใหม่เข้ามา
ให้ทำแล้วก็ต้องไม่ประมาทเพราะเผลอไปทำในสิ่งที่ตัวเองประมาท
ก็จะกลายเป็นธุระภาระกลายเป็นเรื่องต้องหนักไปอีกสองปีกว่า
นั้นคนเกิด ราศีมิถุนต้องระวังตั้งสติต้องเศรษฐกิจแบบพอเพียงเมถุนน่ะเหรอ

นี่ขนาดธรรมดานะยังดูแรงเลยนะ

ท่านยกครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้ส่งผลดีเลิศ

เพราะว่าลาหูน่ะไปแล้วนะ

ไม่เห็นดีเลย ก็เป็นเพราะมันนึกถึงภาพที่เคยเจอมาตลอด
มันเป็นความคุ้นชินว่าเจอเรื่องแย่น่าเบื่อมาตลอด
กับดวงชะตาก็แปลว่าคนโทรไม่ได้ สิงห์เนี่ยราหูเนี่ยดาวคู่เป็นวินาศมันแปลอย่างนี้
หุ้นส่วน ก็เหมือนจะบริหารจัดการไม่ได้ เรื่องของความรักก็บริหารจัดการไม่ได้ อืม
มันเป็นศูนยากาศ เข้าใจไหมเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเงินมันก็น่าจะดีอยู่บ้าง
เพราะดาวพฤษฎีซึ่งเป็นดาวการเงินโคจรเป็นมรณะอยู่ในราศีกัน
แต่พอหกกันยายนเนี่ยพฤษฎีเกิดพ้นจากมรณะเข้าสู่สู่พระ
เงินทองไหลมาเทมาสภาพคล่องทางงานเงินจะดีขึ้น

แต่พอหลังจากวันที่

ดาวพระราชดีดาวประจำตัวคนเกิดธนูเนี่ยมันก็โคจรเข้าสู่ราศีตุลเป็นเทวีโชค
มีอำนาจเลย ดีเลยเ ด่น เลยแต่ เด่นไปแค่ประมาณ อืม อืม อืม สามเดือน
วันที่หนึ่งธันวาคมราศีมีน ราศีมีนเนี่ย
หลังจากวันที่หกกันยายนเนี่ยดาวพระราชดีซึ่งดาวประจำตัวโคจรเป็นมรณะกับดวงชะตา
ตีความอย่างนี้นะคนเกิดราศีมีนก่อนหน้านี้ มีสภาวะดังต่อไปนี้
คือหนึ่ง ซึมเศร้าหงอยเหงาเบื่อเซ็งสูญเสีย
แต่พอหลังวันที่หกกันยายนเนี่ยดาวประจำตัวโคจรเป็นมรณะก็ตีความว่า
มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิต อ๋อเหรอจะเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นหรือแย่ลง

อ่านั่นไง ทำไมอะเดี๋ยวเขา ดูย้อนหลังก็ได้ เอ้า เอ้า
ถ้าเกิดเขาได้ดูเขาก็จะรู้ว่าเขาต้องทำยังไงไง
ไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างอำเภอได้ไหม
คิดง่ายเขาว่าจะทำอย่างไรก็ทำไปเถอะครับขอให้เปลี่ยนแปลง
คนเกิดราศีมีนเนี่ยเมื่อราศีอยู่ที่ใดมันจะมีเรือนสิบสองเดือนตนุกระดุมพระสัจจะเนี่ยเขา

ตนุจรเป็นมรณะ แปลว่าและมีตำแหน่งเป็นเทวีโชค
หมายถึงว่าถ้าคนเกิดราศีมีนย้ายและเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนการงาน
การปฏิบัติตนบนดาวพฤษฎีย้ายเนี่ย
เราต้องทำอย่างไรนั่นแน่นอนพระราชดีเนี่ยเป็นพระปางอะไร
ปางสมาธิ เพราะฉะนั้นแน่นอนพระในแผ่นดินนี้อะไรวะที่ปางสมา ปางสมาธิ
พระแก้วมรกฏหลวงพ่อพุทธโสธรหาโอกาสไปบูชาสการะ
ไปทำบุญในวัดดังกล่าววัดหลวงพ่อพุทธโสธร
วัดพระแก้วมรกฏ หรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามอืม
และควรหาโอกาสไปที่ใดพระหัสดีเนี่ยแปลว่าครูรุครูบาอาจารย์
ให้มีความกระตันยูต่อบีดามารดาครูอาจารย์

แต่ให้ลุกขึ้นมาดูว่าเออพ่อแม่เราเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่น
คือมาแสดงตัวตนให้ชัดเจนเพื่อ เวลาสวดมนต์ไหว้พระจะนึกได้ว่า
ข้าพเจ้าได้ไปไหว้พระปฏิมานี้แล้วได้กระตันยูต่อบีดามันดา
ขอดาวพฤษฎีที่ยกย้ายในครั้งนี้ให้คุณแก่ตัวข้าพเจ้า

ก็ไปสวดบทนั้นเพราะในสมัยพุทธกาลก็มีการสวดบทนี้
เพื่อล้างเคราะห์ภายในเมืองถ้าคนไทยทั้งประเทศได้สวดบทมนต์บทนี้
แล้วเอาขันน้ำมนต์เอาขันน้ำใส่น้ำแล้วทำน้ำมนต์แล้วแล้วสวดบทนี้แล้วทำพร้อมๆกันนะ
จะเป็นพลังที่ประพรมบ้านของตัวเองก็จะเป็นมงคล
ถ้าทำไม่เป็นก็ไปที่วัดมาประพรมที่บ้านเอง
เพราะวัดทุกวัดจะทำน้ำมนต์พระปริศรัตนปริศ
ต้องไหว้อะไรที่บ้านไหมฮะ คืองี้นะ มัน
ถ้าไหว้รับมันมีวิธีเรียกว่าพิธีนพพระเคาะมัน
เป็นถูกต้องแบบโบราณการไม่ใช่ไม่ใช่จัดเหมือนไหว้เจ้าจีน
ทำไม่ได้นะมันมันวิธีครบของมัน

พระที่แขวนหาพระปางสมาธิ
เช่นพระกำลังแผ่นดินหรือพระสมเด็จอุณารมทรงจิรดา

เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าอย่าใช้ชีวิตบนความประมาท
แม้ว่าดวงจะดีหรือไม่ดีสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดก็หมดตัว
ไม่ใช่ถ้าหลงผู้ชายก็หมดตัว

เตลูในค่ำคืนนี้นะครับคืนนี้นะฮะเวลาหมดลงแล้ว
เราสามคนนะครับหมูตัวพ่อหมูตัวแม่
และหมู่ขั้นเทพลาไปก่อนนะครับ

บาดาลต้อง มูไน มู สวัสดีครับ